คุณผู้ชมที่บุรีรำคลั่งยาอีกแล้วนะคะผู้ชายคนนี้อายุสามสิบ
เอาไม้ตีหัวแม่จนแม่เลือดอาบจุดไฟเผาบ้านตัวเอง
และที่สำคัญคืออยู่ดีไปเดินป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยน
อยู่หน้าศูนย์เด็กเล็ก โอ้โหคนรู้ก็ตกใจ
ป้วนเปี้ยนอยู่แถวนั้นได้ยังไงแล้วพฤติกรรมเขาน่ากลัวไงคะ
ตำรวจสพนสุวรรณไปตรวจสอบค่ะ
พร้อมด้วยกู้ภัยสยามรวมใจปู่อินรถดับเพลิงก็ไป
เพราะจุดไฟเผาบ้านนี่ไงคะบ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่ตำบล
โกรกแก้วอำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรำต้องช่วยกันฉีดน้ำสกัดเพลิง
บ้านนี่โอ้โหเสียหายทั้งหลังคุณผู้ชมนี่สภาพบ้าน
สินในบ้านไปหมดไฟไหม้หมด
นางสาวสุภาพรบุตรวัดอายุสี่สิบห้าเจ้าของบ้านค่ะ
ยืนอยู่ในสภาพมีแผลที่หัวเลือดไหลเต็มเลยเธอก็เล่าให้ฟังว่าคนที่ทำร้ายเธอ
คนที่จุดไฟเผาบ้านคือลูกชายเธอค่ะ นายกองพลหรือในหมิงอายุสามสิบ
คืออยู่บ้านคนละหลังห่างกันสองกิโล
บ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านของเธออยู่กับสามีใหม่ก่อนเกิดเหตุประมาณแปดโมงกว่า
ตัวในหมิงลูกชายมาขอเงินที่บ้านแต่มาขอเงินในสภาพยังไงรู้ไหมคุณผู้ชม
ตาแดงกำสภาพคือดูไม่ได้อะ คือรู้เลยว่าขอเงินเอาไปซื้อยาแน่
เอาไปซื้อยาบ้ามาเสพแน่เธอก็ไม่ให้ไม่อยากให้
หมิงลูกชายเธอไม่พอใจ กระชากหลานชายวัยสี่ขวบ ลงจากเตียง
ก็คือลูกชายของในหมิงเองกระชากเด็กลงจากเตียง
เธอก็เข้าไปห้ามโอ้โหทีนี้เหมือนกับว่าเอาไม้บรรทัศน
เป็นไม้บรรทัดฉากเหล็กอะค่ะตีใส่หัวเธอจนเธอหัวแตก
ตีเธอเสร็จในหมิงลูกชายขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
เธอก็เลยบอกว่าให้อุ้มเด็กอุ้มหลานเข้าไปในห้องก่อน
ซ่อนไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยแล้วรีบไปแจ้งความก่อน
หมิงขี่ออกไปแล้วใช่ไหมคะวกกลับมาอีกที
ดิ่งเข้าไปจุดไฟเผาบ้านเลยทีนี้จุดไฟเผาบ้านเสร็จ
ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างออกไปอีกรอบคราวนี้ไปไหน
ไปศูนย์เด็กเล็ก ไปศูนย์เด็กเทศบาลโนนสุวรรณ
โอ้โหชาวบ้านโทรหาเธอบอกเนี่ยรู้ไหมลูกชายเธออะ
มิ้งอะ ไปที่ไหนไปศูนย์เด็กเล็ก เธออยู่โรงพักพอดี
บอกตำรวจตำรวจก็ตามไปดักเพื่อจะจับกลุ่มนะคะ
โอ้โหสุดท้ายตำรวจจับเอาไว้ได้ทัน
เขาบอกเอาตังค์มานะไม่เอาตังค์มาให้จะฆ่าแม่นะเขาก็พูดอย่างนี้

ตีหัวเสร็จแล้วเขาก็เดินกลับมา
เขาก็เดินออกไปเลยรอบสองนี่ขี่รถมา

พอเผาเสร็จมันก็ขี่ซาเล้งไปกับมีดมีด

ไปทางเส้นทางออกไปทางคลองชนประธาน
อืมครับไปทำไมเขาบอกไหมรู้ไหม ไม่เขาไป
เข้าไปทำไมก็ไม่รู้ว่าที่เขาเห็นนะ
เห็นเหตุการณ์ไปเข้าไปเพราะว่าเราอยู่โรงพักอยู่
คือตัวแม่ก็ยอมรับว่าลูกชายมีประวัติเสพยาเสพติด
เคยถูกจับมาแล้วด้วยนะคะครั้งหนึ่ง
หลอนยาก็ชอบขู่ชอบทำร้ายร่างกายคนในบ้าน
ลูกตัวผู้ก่อเหตุเองสี่ขวบยังไปตีเขาเลย

มาทำร้ายแม่มาจุดไฟเผาบ้าน
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็บอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยค่ะตัวในหมิงผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างออกจากบ้าน
แล้วมุ่งหน้าไปทางศูนย์เด็กเล็กที่เทศบาลโนนสุวรรณแล้วก็ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมานะคะ
เป็นกล้องวงจรปิดในหมู่บ้านภาพนี้คุณผู้ชมนี่ค่ะในหมิงก่อนจะไปเผาบ้านนะเดินถืออาวุธอะไรก็ไม่รู้อยู่ในมืออะ
แล้วไปเดินอยู่แถวศูนย์เด็กเล็กอะค่ะ ประมาณเกือบเกือบเก้าโมง แล้วดูเหมือนไม่มีสติสตางค์ดูเหมือนมึนเมา
แล้วก็พอไปก่อเหตุเผาบ้านตัวเองเสร็จเผาบ้านแม่ตัวเองเสร็จ
ใช้เส้นทางผ่านคลองชลประธานของหมู่บ้านชาวบ้านเขาเห็นไงคะ
เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็แจ้งไปศูนย์เด็กเล็ก
ก็ไปคุ้มกันครูในศูนย์ปิดประตูรั้วล็อกกุญแจกันแน่นหนาเลย
กลัวจะเกิดเหตุซ้ำรอยหนองบัวลำพู ตำรวจจับในหมิงได้
หมิงไปซ่อนตัวอยู่ที่ทุ่งนา เจ้าหน้าที่เอาไปคุมขังไว้ก่อน
หมิงยังคลั่งอยู่เนี่ยตอนจับค่ะดูสภาพ ในหมิง
พูดไม่รู้เรื่องค่ะ สภาพยังพูดไม่รู้เรื่องตอนจับอะค่ะ
ก็ต้องรอให้หายคลุ้มคลั่งก่อนเพราะยังคลั่งอยู่ยังตรวจอะไรไม่ได้
ตรวจหาสารเสพติดในร่างกายยังไม่ได้เลยนะคะแต่ดูสภาพก็เนี่ย
ก็เสพยาแน่นอน ตำรวจก็พยายามจะสอบปากคำในหมิง
หมิงบอกว่าที่ลงมือก่อเหตุทั้งตีหัวแม่ทั้งจุดไฟเผาบ้าน
ไปป้วนเปี้ยนอยู่หน้าศูนย์เด็กเล็กก็เพราะว่าโมโห ไปทวงเงินแม่
แม่ยืมเงินไป เมื่อสี่ปีก่อน แม่ไม่คืน อ้างแบบนี้
ไม่รู้จริงหรือเปล่าเนี่ยอ้างว่าแม่ยืมเงินไปสี่ปีไม่ยอมคืนเลย
โหจุดไฟเผาบ้าน แต่ยอมรับว่าดื่มเหล้าเมา
ก็ถามว่าแล้วเคยตีลูกตัวเองไหมสี่ขวบเนี่ย
หมิงบอกเคยตบหัวไปทีนึง
ทะเลาะอะไรกัน ทะเลาะกับแม่ พอพอเรื่องอะไรครับ
เราเมายาไหม ผมเหรอครับ เสพไหม ยอมรับตอนตอนตอนก่อเหตุเสพ

ไม่ได้เสียเมาสุราไหม

นางสาวสุพิษราศรีงาม
ก็เลยบอกว่าพอได้รับรายงานเรื่องนี้
ก็แจ้งเจ้าหน้าที่ปพของเทศบาล

ป้องกันที่ศูนย์เด็กเล็กกันก่อนเลยค่ะ

มันน่ากลัวจริงมันสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดเหตุอันตราย
กลัวจะเกิดเหตุซ้ำรอยเหมือนหนองบัวลำพู
นี่ยังดีนะที่ในหมิงผู้ก่อเหตุเข้าไปไม่ได้
ชาวบ้านเขาเห็นเขาแจ้งกันก่อนนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็มากันเอาไว้ก่อนแล้วอะค่ะ เราก็วางแผนว่าเรากลัวเกิดเหตุการณ์ซ้ำซ้อนนายกก็เลยวางแผนกับทางตำรวจทางอำเภอดังนั้นเราต้อง ต้องดูแลเด็กก็เลยเก็บเด็กเอาไว้แล้วก็แจ้งทางตำรวจทางหน่วยป้องกันนะคะเข้าไปดูแลเด็กเราก่อนช่วงที่รอจับตามผู้ร้ายค่ะซึ่งตำรวจเขาก็กับกับคนเนี่ยก็ช่วยกันนะคะให้ตามจับ
แจ้งผู้ปกครองไว้อยู่ว่า หลังจากที่จับเด็กไม่ได้เราก็พยายามวางแผน
เราจะต้องดูแลเด็กไว้ก่อนเพราะว่าลูกเขาลูกเขาอยู่ที่นั่น

ลูกไม่ได้ไปโรงเรียนแต่ก็กลัวจะเกิดเหตุซ้ำมากกลัวเขา
คือเขารักลูกมากแต่เนื่องจากอาการข้างยาใช่ไหมเนี่ย
ก็กลัวจะเหตุการณ์ซ้ำซ้อนนะคะ
ผู้กำกับการสพนสุวรรณพันธ์ตำรวจเอกวิสิตบัวสง่าวง
ก็บอกว่าตัวในหมิงผู้ก่อเหตุจะไปรับลูกตัวเองที่บ้านแม่
แต่แม่ไม่ยอมให้หลานไปด้วย
ด้วยความที่ตัวในหมิงก็เมาอะแหละสภาพจะไปรับลูก
ทะเลาะกันกับแม่ตีหัวแม่จนแม่หัวแตกแล้วก็จุดไฟเผาบ้าน
แต่ไอ้ที่ไปเดินป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่หน้าศูนย์เด็กเล็กอะค่ะ

เหมือนกับในหมิงไม่ได้ตั้งใจจะไปก่อเหตุอะไร
แค่เดินผ่านเฉยแต่แค่เดินผ่านมันก็น่ากลัวแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาเลยปิดประตูล็อกกรอน
รีบไปดักเอาไว้ก่อนเลยเพื่อความปลอดภัย

ดักเอาไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยแล้วก็จับตัวในหมิ่งได้
ตอนนี้โดนไปสองข้อหาก่อนก็คือวางเพลิง
และทำร้ายร่างกายบุพการีแล้วก็เดี๋ยวต้องตรวจหาสารเสพติด
แล้วไม่แน่ใจว่ามีข้อหาอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่า